คุณผู้ชมฮะกรณีนี้น่าสนใจจริงนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายที่เสียชีวิตเป็นนักปั่นจักรยานทัวริ่ง
ก็คือเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเลยตัวคนเดียวก็ไปเลยนะฮะ

เขาปั่นจักรยานท่องเที่ยวเกือบทั่วโลก

แต่สุดท้ายมาสังเวยชีวิตที่บ้านเกิดก็คือที่บ้านเรานี่เอง
คุณผู้ชมโดนรถบรรทุกสิบล้อทับ

แต่วันนี้มีคนไปโพสต์แสดงความเศร้าโศกเสียใจอย่างมากนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกสิบล้อเฉียวชนกับรถจักรยาน
บนถนนสายเลี่ยงเมืองแยกถนนสุรนาบรีสองอำเภอเมือง

เป็นเหตุให้ผู้ชายคนนี้คือนายนิรัตระพรามทองอายุห้าสิบสามปี
ถ้าคนที่เป็นนักปั่นจักรยานจะรู้จักเขาดี
เขาเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
โดยคนขับรถสิบล้อถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี
คนขับรถสิบล้อบอกว่าเขาขับรถสิบล้อมาใกล้จุดเกิดเหตุ

เขาก็ใช้ทางคู่ขนานปกติแล้วก็มีรถวิ่งหนาแน่น
เขาขับมาด้วยความเร็วไม่มากนักนะฮะ
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ว่าปั่นอยู่ข้างเลย
เหยียบทับรถจักรยานยนต์ไปแล้วขออภัยรถจักรยานไปแล้ว
และทีนี้หยุดรถลงมาดู
ปรากฏว่าล้อไม่ได้เหยียบทับเฉพาะจักรยาน
คือนายนิรัตตระจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
คนขับรถสิบล้อก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ

ทำให้วันนี้มีคนเข้ามาแสดงความอาลัยจำนวนมาก
ต่อการเสียชีวิตของนายนิรัตระนะฮะ
เดินทางท่องเที่ยวด้วยจักรยานไปหลายประเทศทั่วโลก
และล่าสุดนะฮะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างคือมาทัวริ่ง
ในพื้นที่นครราชศรีมาหลายแห่ง
ตลาดไม้ดอกไม้ประดับลานอนุสวรีเท้าสุระนาบรี
ก่อนจะมีภาพสุดท้ายคือภาพอะไรรู้ไหมฮะ
ภาพการนั่งกินข้าวไข่เจียวที่สถานีรถไฟนครราชศรีมา
ช่วงเย็นของวันที่แปดมิถุนายน
และพอช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนเมื่อวานนี้
ปั่นจักรยานมาประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกสิบล้อเฉียวชน
ทับจนเสียชีวิตคุณ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะครับ
เพื่อนฝูงต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แฟนคลับที่ติดตามการปั่นจักรยานท่องเที่ยวทั่วโลก
ของคุณนิรัตระก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งฮะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหปั่นมาทุกทิศทั่วโลกแล้ว
แต่สุดท้ายมาตายมาสังเวยชีวิตที่บ้านเรา

เรื่องของถนนที่ไม่อำนวยให้กับคนปั่นจักรยานหรือเปล่า
หรือว่ารถคันอื่นที่ไม่เคยเห็นใจ
หรือว่าระมัดระวังกับรถจักรยานบ้างหรือเปล่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะ